บา ท ขอบคุณค่ะ เยี่ยม
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ
แต่คำถามของเราก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือนมจากแอนมัม

นี่คือนมแอนมัมนะฮะมาเท น่านมพร่องมันเนยรสจืด ค่ะ
ของนะ ดูเหมือนแพงใช่ไหม ดูเหมือนแพง ขยัน

ราคาถูกพี่บอกน้องแพรวาเขา

เออ ของนาไอ้

มิลลิลิตรครับผมเนี่ยสามกล่องเหมือนกันหนึ่งแพ็ค ครับ
แต่ว่าราคาถูกมาก
เหมาะสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์

คอมแค่โกหกของเป๊กกับโกฮับ
เฮ้ย นั่นร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวที่น่ากิน

แต่ที่สำคัญนี่คือคำถามข้อที่สองของแพรวาค่ะ
มแอนมัมทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคา ไอ้ถูกที่สุดกันนะ
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะเข้าไปดื่มนมกันเลยครับผม
จืดงาดำถั่วเหลือง
สับสนอลหม่านมากเลยเหรอตอนนี้จิตใจหนูเป็นยัง ไงละสัม ละสายเหรอคะ ไม่ค่ะ ไม่
จริงๆหนูลังเลอยู่สองอันนี้ค่ะ

เพราะว่าเพราะว่าถ้าเป็นงาดำอะราคามันจะค่อนข้างสูงไปนิดนึง

ขอเลือกเป็นนมถั่วเหลืองแล้วกันค่ะ
คิดว่าแอนมัมถั่วเหลืองเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่ ถั่วเหลืองค่ะที่แพรวาเลือก
เอาล่ะเราจะเปิดประเดิมสินค้ากันด้วยชิ้นที่คุณแพรวาเลือก
นั่นคือแอนมัมมัธนาถั่วเหลืองหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร
ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าบาท

แอนมัม นมพร่องมันเนยผสมงาดำ

แอนมัมนมพร่องมันเนย

แอนมัมถั่วเหลืองเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

ตอนนี้สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือกับข้าวพร้อมทานยี่ห้อบลูพอต

นี่คือไส้กรอกผัดไข่

แกงเขียวหวานไก่เอกอีเอกเอ
อันที่สามนี้ค่ะยอดมะระหวานผัดน้ำมันหอยพริกสด
นี่คือคำถามข้อที่สามของแพรวา

อาหารพร้อมทานทั้งสามชนิดนี้

สไรเมียนประเทศ ก็ขันเป็นบ้านเรานี่แหละ

ค่ะ หนูคิดว่าสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุดคนดี
หนูว่าเป็น เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นอะไร
ไส้กรอกผัดค่ะ
ไส้กรอกผัด

ไส้กรอกผัดไข่ที่แพรวาเลือกราคาอยู่ที่

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้สะสมไปแล้ว แปดพัน บาท
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ว่าจะไปหาอาจารย์เจ๋งๆอาจารย์เก่งๆเนี่ย

เวลามีเรื่องมีราวเนี่ยมันจะได้
โชว์พุทธคุณความเหนียวความ

โอ้ย ตกใจหมด อะไรเนี่ย นี่เก้าอี้ร้านค้าเดี๋ยวเจ๊เห็นก็โดนด่าหรอก

นี่สักลิงกังมาใช่ปะ มีแต่ลิงลม
ไม่มีทั้งลิงกังหรือลิงลม
เพราะร้านเรามีแต่ลิงจักจักรักจริงต่างหากล่ะครับ
ว่าแต่ว่าคำถามข้อที่สี่ของคุณแพรวาจะเป็นอะไร
ช่วงหน้ามาดูกันต่อจ้า